พาไปชมขบวนแห่เจ้าแม่โต๊ะโมะและองค์เทพเจ้าต่างนะคะ
รวมทั้งหมด ยี่สิบ องค์ค่ะที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
โดยงานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขามีผู้ประกอบการร้านค้าตั้งโต๊ะหมู่บูชา
แล้วก็ร่วมสักการะองค์เจ้าแม่และองค์เทพเพื่อความเป็นสิริมงคลมากมายเลยนะคะ
นายสิทธิชัยศักดาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจุดประทัดกว่าหนึ่งล้านนัดค่ะ
เพื่อเปิดพิธีแห่เจ้าแม่โต๊ะโมะและองค์เทพต่างรวมยี่สิบองค์
ไปตามถนนรอบเขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ตลอดเส้นทางมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์
ชมขบวนแห่ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าบางแห่งนะคะมีการตั้งจุดให้บริการเครื่องดื่ม
จ่ายให้กับผู้ที่เข้าร่วมขบวนแห่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินชมขบวน
ท่ามกลางบรรยากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะดื่มน้ำจิบน้ำกันเยอะนะ
ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสุไหงโกลก
ก็มีการสนที่กำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่ายคุมเข้มถึงเรื่องของความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเลย
ตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่องค์เจ้าแม่ผ่านนะคะพร้อมกับมีการตั้งศูนย์อำนวยการ
และจุดบริการให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะเดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้นั่นเองค่ะ